คุณผู้ชมคะก่อนที่จะพักกันไปดูอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันค่ะ
คราวนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นการฆ่าตัวตาย

เขาไปเจอศพเป็นชายพิการนะคะ
นั่งอยู่บนวิวแชร์เสียชีวิตในลักษณะที่ถูกยิง
นี่เลยค่ะคุณผู้ชมตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่ได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีคนพบศพชายถูกยิงเสียชีวิตบริเวณใต้สะพานต่างระดับเชียงขาง
ถนนเชียงใหม่ลำปางทีนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเนี่ยนะคะ
เจอศพของผู้ชายไม่ทราบชื่อแต่เป็นคนพิการขาขาดทั้งสองข้างค่ะ
คือเสียชีวิตอยู่บนวิวแชร์สภาพเนี่ยสวมเสื้อยืดคอกลมสีน้ำเงิน
แล้วก็ใส่กางเกงยีนมีบาดแผลนะคะ
คือโดนอาวุธปืนยิงเข้าที่บริเวณกลางหน้าอกนัดหนึ่ง
กระสุนทะลุด้านหลังแล้วก็บริเวณขมับซ้ายทะลุขวา
รวมถึงที่ตักของผู้ตายเนี่ยนะเจอปืนขนาดจุดสี่ห้าวางอยู่
แล้วก็มีปลอกกระสุนตกอยู่ตรงนั้นนะคะสองปลอก
จากการตรวจสอบเนี่ยนะคะปรากฏว่าผู้ตายเนี่ย
เป็นคนพิการที่น่าจะมีฐานะ
เนื่องจากดูจากวิวแชร์ที่ใช้ค่ะ
เป็นวิวแชร์นำเข้าจากต่างประเทศ
นาฬิกาที่สวมใส่อยู่ก็เป็นนาฬิการู
แล้วก็ปืนเนี่ยมูลค่ากว่าหนึ่งแสนบาท
โดยตำรวจก็ได้ไปสอบปากคำ
สอบคนขับรถบรรทุกที่มาจอดพัก

คนขับรถบรรทุกก็เล่าให้ฟังบอกว่าประมาณ

แต่ตอนนั้นคนขับรถบรรทุกเขาก็ไม่ได้เอกใจไง
คิดว่าน่าจะเป็นเสียงคนที่มายิงปืนเพื่อไล่นก
ปกติแล้วจะมีชาวบ้านที่เขามาจุดประทัดไล่นก
แถวนี้อยู่เป็นประจำทุกคืนเลยนะคะ
ทีนี้จากการที่ตำรวจเขาสอบสวน
ยังไม่สามารถสรุปได้ชัดเจน
ว่าเหตุการณ์นี้เป็นการฆ่าตัวตาย
หรือเป็นเรื่องของการฆาตกรรม
แต่ว่าตำรวจก็ให้น้ำหนักไปที่เรื่องของการฆ่าตัวตาย
คือตั้งข้อสันนิษฐานเอาไว้แบบนี้ว่าผู้ตายเนี่ย
น่าจะใช้ปืนยิงหน้าอกหนึ่งนัด
แล้วตอนยิงหน้าอกเนี่ยยังไม่ตาย
ก็เลยเอาปืนกระบอกเดียวกันเนี่ย
ยิงที่ขมับด้านซ้ายทะลุขวา

คือผู้ตายถูกยิงบริเวณหน้าอกหนึ่งนัดจนทะลุ
แล้วหลังจากนั้นคนร้ายมายิงขมับซ้าย
แล้วคนร้ายก็ทิ้งปืนเอาไว้บนตัก

ผู้ตายเป็นคนฆ่าตัวตายเองหรือไม่
อันนี้ตำรวจตั้งข้อสันนิษฐานไว้สองประเด็นนะคะ
ซึ่งหลังจากนี้จะได้ให้แพทย์นิติเวชชนสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
รวมถึงสิ่งสำคัญที่ต้องตรวจสอบเนี่ยนะคะ
ก็คือแนววิถีกระสุน
แล้วก็จะมีการประสานไปยังสมาคมคนพิการ
ช่วยตามหาญาติของผู้ตาย
ให้มารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปด้วยนะคะ ครับ